ข้าวใส่ไข่ สดใหม่

นี่ได้อะไรกุ๊ก นี่นี่เดี๋ยว

นี่มีใครบอกว่าผ่านสถานการณ์เรื่องของโควิดมาแล้วยังไม่เป็นโควิด

น้อยมากเพราะโดยเฉลี่ยส่วนใหญ่เกือบหมดแล้ว

บอกว่าตอนนี้ พี่ต้องใส่หน้ากากอ่านได้ไหมเนี่ย ไม่เราเราเรามีมาตรการในการป้องกันเรายังป้องกันกันอยู่
ถ้าสมมุติภูมิมันดีอะสามวันหายแล้วนะ

มันตรวจหายคือแบบวันนี้นโยบายใหม่จริงแล้วคือคนเป็นโควิดมาทำงานได้เหมือนไข้หวัดแล้ว
ใช่ถูกเพราะว่าเขาเตรียมรับมือการเข้าสู่ฤดูการระบาดของโควิดนะตอนนี้ค่ะ
แต่ว่าการระบาดเนี่ยมันก็เหมือนเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะคะ
คือเป็นเชื้อไวรัสที่ทำให้ทุกคนบนโลกเนี่ยคือต้องจับตามองจริงเพราะว่ามันส่งผลกระทบจำนวนมากเลย
ในปัจจุบันเนี่ยพบคนไทยที่ยังไม่ติดโควิด สิบเก้า น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่หนุ่ม พี่หนุ่มอยู่ในน้อยกว่า ยี่สิบ

เปอร์เซ็นต์เองพี่นอกนั้นคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เขาเป็นกันหมดแล้ว
มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเราเราหลบเลี่ยงได้ดีป่ะ

คือเขาบอกว่าบางคนอาจจะปฏิบัติตัวแบบเคร่งครัดมาก

เคร่งครัดมากก็เลยอาจจะทำให้ยังไม่ติด

บางคนก็คืออาจจะอยู่ในแบบสัมผัสเชื้อโรคมาก็จริงแต่ไม่ติดก็มี

สมการที่เขาบอกว่าบางทีเราอยู่กับคนที่เป็นโควิดแล้วเราไม่ติด

เพราะว่าบางทีอย่างพี่อาจจะผ่านคนที่ติดเชื้อเข้าใกล้ใกล้ชิดพี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สารพัด
ใช่ไงส่วนใหญ่จะเจอกันมาอย่างนั้นแต่
ไม่ติดสักทีอย่างเงี้เป็นกลุ่มโนวิดเลยอะแบบ

คนทำเสื้อผ้าแบบใส่สูทให้แต่งตัวปุ๊บแบบไม่ได้ใส่หน้ากากเป็น โควิดพี่ไม่เป็น เออ ตั้ง ตั้งแต่ หน้าทำผม ก็เป็น โอ้ นี่ไง ทำผมเลยครับเป็น หมอ ช้างก็ ไม่ติดขนาดหมอช้าง อ๋อพี่หมอช้างก็ยังใช่ป่ะคะ

พี่ตรวจสองขีดมารู้ตอนที่แบบอัดเทปสุดท้าย

เขาบอกว่าบางคนอาจจะอยู่ในเรื่องของพันธุกรรม
แล้วก็ยีนบางอย่างในร่างกายด้วย
คือมันมีกลไกบางอย่างที่มันสามารถที่จะต้านทานเรื่องของการรับเชื้อได้

ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึง พี่ ไม่ใช่ไม่ หมาย
หมายถึงว่าในบางประเภทมันมีแบบนี้
ซึ่งมันก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่ายีนในกลุ่มนี้มันจะต้านทานโควิดได้จริงหรือเปล่า
สำหรับการระบาดของโควิดสิบเก้ารอบใหม่เนี่ย
โควิดสายพันธุ์ดาวดวงแก้วเขาใช้คำนี้นะคะ

ความรุนแรงมันไม่ต่างไปจากสายพันธุ์เดิม
แต่ว่ามันสามารถแพร่กระจายได้แบบรวดเร็ว

โควิดสายพันธุ์ดาวดวงแก้ว
เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่มีต้นกำเนิดในประเทศอินเดียนะคะ

แล้วก็ได้รับการรายงานว่าเข้ามาในประเทศไทย
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีนี้เลย ซึ่งเข้ามาแทนที่สายพันธุ์เดิมที่แพร่กระจายอยู่ในปัจจุบันอย่างสายพันธุ์ปลาหมึกเขามีชื่อสายพันธุ์ปลาหมึกก่อนหน้านี้ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดห้า ก็คือสายพันธุ์สายพันธุ์ก่อนหน้านี้อะค่ะ เออ เป็นยังไงสายพันธุ์ปลาหมึก อืมอืม
ซึ่งการติดต่อและการแพร่กระจายของสายพันธุ์นี้เป็นไปอย่างรวดเร็วมากประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่าแล้วก็ระบาดมากกว่า สามสิบ ประเทศแล้วซึ่งประเทศไทยก็บอกว่ามันคงหนีไม่พ้นจริงๆที่มันจะต้องมีสายพันธุ์นี้เข้ามา
ดังนั้นเรื่องของการดูแลรักษาก็คือต้องดูแลรักษาเหมือนเดิม ต้องระมัดระวังเหมือนเดิม
ใช้วิธีเหมือนเดิม อืมเขาบอกว่าวัคซีนก็ยังถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อืม
รวมไปถึงการฉีดเข็มกระตุ้นด้วยนะคะก็คือปีละครั้ง
คือฉีดคล้ายไข้หวัดใหญ่เลยเนาะปีละครั้งเนี่ย อืมนะ สักปีละครั้ง
ตอนนี้นะคะ ก็อย่างที่ว่ากันตอนนี้วัคซีนก็ยังมีอยู่แล้วก็ยังฉีดฟรีอยู่ นะฮะ
ตอนเนี้ย ครับ ลงให้ให้ไปฉีดแหละ ให้ไปฉีดเข็มกระตุ้นอืม
แต่ก็ตามไทม์ไลน์เขาบอกว่าเนี่ยประมาณสักพฤษภามิถุนา
โควิดจะกลับมายอดมันก็ดีดขึ้นมานะ มันเป็นด้วยความเป็น
มันก็ดีดขึ้นมาประมาณสักตอนนี้ก็หลักพัน นะ ใช่ตอนนี้ขึ้นมาค่ะ อืม
เรากลับมาการเมืองกันสักนิดนึงนะฮะคุณหนุ่มตอนนี้ เราอย่างแรกเลยดีกว่า
เขาบอกว่าเราจะได้รัฐบาลใหม่เนี่ย จริงๆแล้วก็น่าจะนู่นเลยอะ
เลือกนายกสิบสิงหาคมแต่ก่อนจะเลือกนายกเนี่ย
ก็ต้องเลือกประธานสภาก่อนซึ่งวันนี้ประธานสภาพรรคก้าวไกลก็บอก
เอาละถึงเวลาที่เขาจะต้องเก็บประธานสภาเอาไว้ อืม
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นนโยบายที่เขาหาเสียงมาทั้งหมด
มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเขาก็เลยบอกโอเควันนี้หลายคนบอก
พรรคก้าวไกลเก็บประธานสภาการเลือกประธานสภาก่อนเนี่ย
ก็จะมีประมาณสัก ก่อนเลือกนายกรัฐมนตรี
เราไปดูไทม์ไลน์กันก่อนด้วยกันว่าในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
วันที่สิบสามกรกฎาคมจะเป็นวันสุดท้ายที่กรกต.
หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาจะรับรองผลการเลือกตั้ง
นะฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีการรับรองสสออกมาเลย แต่หากเกิดความล่าช้าเนี่ย
ก็คงจะเกิดจากการร้องเรียนจากจากนั้นเนี่ยก็จะมีการร้องเรียนเกิดขึ้น
ที่บอกใบแดงใบส้มใบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นมา
ก็ต้องดูว่าแต่ละเขตแต่ละจังหวัดเนี่ยมีใครร้องเรียนอะไรขึ้นมาบ้าง
นะฮะอยู่ที่ กรกตเป็นคนพิจารณาแล้ว
จากนั้นคอรมอจะพิจารณาพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมสภา
ประมาณในวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนะฮะจะเป็นวันสุดท้าย
คือหลังจากนี้เมื่อกรกตรับรองสอสอปุ๊บก็จะมีการเดินทางไปรายงานตัวของสสแล้ว
จะรายงานตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับคือยี่สิบกรกฎาคม
จากนั้นยี่สิบสี่กรกฎาคมจะมีพิธีเปิดประชุมสภา
ซึ่งที่เขาถ่ายทอดสดกันนะฮะ แล้วก็วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม
เอาละอันนี้แหละที่เราจะต้องดูจับตามอง เกี่ยวกับเพื่อเลือกประธานสภาแล้ว
ที่เขาจะยกโหวตกันถูกไหม ยี่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ยก็จะเปิดสภา
ก็จะมีการเลือกประธานสภาจะมีการเลือกรองประธานรัฐสภาสองท่าน
เมื่อเลือกประธานรัฐสภารองประธานรัฐสภาเสร็จปุ๊บวันที่ยี่สิบหกก็จะโปรดเกล้า
แต่งตั้งประธานสภาครับหลังจากนั้นปุ๊บก็จะเป็นขั้นตอนของนายกรัฐมนตรีแล้ว
เลือกนายก เป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นการเลือกนายกรัฐมนตรี
น่าจะเกิดขึ้นก่อนวันที่สามสิงหาคม ก็จะเป็นการเปิดประชุมร่วม ครับ
ระหว่างสอสอสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรทั้งแบ่งเขตเลือกตั้ง
แล้วก็ปาร์ตี้ลิสต์แล้วก็สวเพราะอะไรฮะการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ต้องเลือกสองสภาแต่การเลือกประธานสภานั้นเลือกแค่สอสอ
แล้วก็ประธานสภาต้องมาจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะฮะก็จะมีการเปิดกันปุ๊บ
จากนั้นวันที่สิบสิงหาคม ก็จะมีการรู้ว่าล่ะว่าแต่ละกระทรวง
ใครจะเป็นเจ้ากระทรวงก็จะมีการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีหรือคอรมอ
วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมอันนี้คือไทม์ไลน์ที่เขาวางเอาไว้นะครับ
จะมีการถวายสัตว์ปฏิญาณ ซึ่ง สิบเอ็ด สิงหาคม
ถือว่าเป็นการทำงานวันสุดท้าย ของคอรมอที่เรียกว่าชุดรักษาการปัจจุบันนี้
ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ค่ะก็คือคอรมอนายกตู่ก็จะหมดวันที่สิบเอ็ด
นี่เหรอแม่ใช่ไหม ถูกต้องอันนี้คือไทม์ไลน์ถ้าปกติหรือตามตามกรอบ
ที่หลายหลายคนจับตามองกันอยู่แต่ขนาดเดียวกันวันนี้
สมาชิกพักพลังประชารัฐเขาจะยื่นหนังสือต่อกรกต.
นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะฮะเขาบอกเอาอย่างนี้
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมว่าเข้าข่ายผิดมาตรา ยี่สิบแปด หรือเปล่า
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูลพรปว่าด้วยพรรคการเมืองหรือเปล่า

ก็จะนำไปสู่การพิจารณาอย่างแรกก่อนยุบพรรคก้าวไกลหรือเปล่า นายเรืองไกรกล่าวว่าไม่ใช่เฉพาะพรรคก้าวไกล
ที่เขาจะยื่นเนี่ย ยุบทั้งแปดพักเลยคุณหนุ่มจะขอยื่นยุบทั้งแปดพักเลย
เพราะต่างฝ่ายต่างยอมรับเงื่อนไขการเซ็น เอ็ม โอ ยู ไง เขาว่าอย่างนั้น
แต่จะทำได้หรือเปล่านั้นต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ไอ้ยื่นอะ ค่ะ
ใครจะฟ้องใครใครจะร้องหรืออะไรก็แล้วแต่ได้แต่จะทำได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
เขาก็บอกว่าในเอกสารที่เซ็นทั้งแปดรายชื่อลงนามโดยหัวหน้าพรรค
เรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่การขาดคุณสมบัติเฉพาะตัวแต่เป็นเรื่องพรรคการเมืองฝ่าฝืนมาตรายี่สิบแปด
แล้วก็จะเข้า ข่ายความผิดตามมาตราเก้าสิบสองว่าด้วยพรรคการเมืองที่ต้องส่งให้ศาลวินิจฉัยเนี่ย โอเค
ยุบพักหรือเปล่าก็เป็นดุลพินิษฐ์ของศาลว่าจะยุบหรือเปล่า
ตอนนี้นะฮะก็ต้องติดตามเพราะการเมืองก็ค่อนข้างจะมีอะไรมาใหม่ๆทุกวัน
ทุกวัน จริงๆตอนนี้อืม ครับผมนะฮะอะก็ต้องลองดูนะฮะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
นะ มันเกี่ยวกับที่เขาพูดถึงเรื่องเครื่องบินอะ แต่เมื่อกี้พี่จะเล่าเรื่อง
เครื่องบินอะไร เครื่องบินที่แบบว่าอเมริกาไม่ขายให้เรา อืม
ซึ่งเขาบอกอเมริกาบอกเฮ้ยให้ประเทศไทยพร้อมก่อนแล้วค่อยขาย
อืม มันก็เลยมีกระแสข่าวลือมาตลอดเวลาว่าเอ้าทำไมยังซื้อเครื่องบินกันอยู่
ความจริงแล้วมันเป็นตั้งแต่สมัยนู้นตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วเพราะว่า
หลังจากที่คอรมอรักษาการต้องยอมรับว่าใช้งบประมาณไม่ได้นะฮะ
ตั้งแต่ยุบสภามาเนี่ยใช้งบประมาณไม่ได้อันเนี้ยก็เป็นเรื่องราวตั้งแต่ก่อนที่
เรียกว่าเป็นรัฐบาลปกติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาตลอด
แต่ปรากฏว่าเขาไม่ขาย คนก็เลยถามเอ้า
ไปซื้อตอนไหนก่อนอย่างแรกคำถามและสอง
คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่สหรัฐอเมริกา
เพราะกองทัพอากาศไทยเนี่ยยังไม่มีความพร้อมอย่างแรก
อันนี้เหตุผลที่เขาให้มาคือเราไม่มีความพร้อมในเรื่องอาคารสถานที่
นะอันนี้คือเหตุผลที่เขาให้มาว่าทำไมเขาถึงไม่ขายให้เราเนี่ย
เพราะอาคารสถานที่เราไม่พร้อมเขาก็เลยยังไม่ขายให้
ทำไมเขาไม่ขายให้ประเทศไทยล่ะวันนี้มีเสียงนายกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อไม่มีนะฮะ พลเอกประยุทธ์ย้อนถามนักข่าวว่าทำไมเหรอ หนุ่ม อุ้ย
อุ้ยแล้ว วันนี้ป่าเสรีเขาตกใจเธออุ้ยมากกว่าเนาะ เขาถามว่าทำไมเหรอ อุ้ยมาแล้วอุ้ย เอาสิอุ้ยอุ้ยอีกแล้ว
ทำไมอะ เมื่อเขาไม่ขายก็ไม่ซื้อ ก็เป็นเรื่องการติดต่อการซื้อขายกันตามปกติ
ประเทศไหนมีจำหน่ายเราก็ติดต่อถ้าเขาไม่ขายเราก็ไม่ซื้อแล้วจะให้ทำยังไงอะ
อันนี้คือนายกก็ถามกลับเมื่อถามว่าได้มีการชี้แจงเหตุผลหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าชี้แจงอะไรอีกล่ะตนไม่รู้หรอกกองทัพอากาศนั่นแหละ
จะต้องเป็นคนชี้แจงเอง อันนี้ก็คือคำตอบที่หลายๆคน เออถาม นะฮะ อืม
ว่าเพราะอะไร ทำไมถึงไม่ซื้อหรืออะไรอย่างนี้
ซื้อแต่เขาไม่ขายไหม ซื้ออะไรนะต้องใช้คำว่าไงนะ
แต่ก็ต้องเสริมไงอาจจะไปหาที่อื่นหรือเปล่าแม่ต้องเสริม
ใช่ไหมมันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่เหมือนแบบว่าอะอันนี้เราไม่ซื้อ
เพราะอันนี้ถือว่ามันสิ้นสุดกันไปแล้วในการในการเซ็นสั่งซื้อ
แต่โอเคเมื่ออเมริกาไม่ซื้อ ก็ต้องดู ที่อื่น ว่าที่อื่นเขาจะขายหรือเปล่าไม่ ขาย อืม
เขาบอกว่าไม่ซื้อก็ไม่ขายที่ไหนก็ขายเดี๋ยวก็ไปหาซื้อเขาว่าอย่างนั้นนะ
คุณหนุ่มเชิญต่อเลยฮะกุฏิเจ้าอาวาส เอาอีกแล้ว
เรื่องราวของอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านกล้วยฮะที่ตำบลจอหอ
นี่นะฮะจอหอที่อำเภอเมืองนะจังหวัดนครราชสีมา
เพราะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เรื่องราวของการบริหารเงินวัดนี่ก็ไม่โปร่งใส
แล้วยังบอกด้วยบอกว่าทางฝั่งอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ยชอบดูหนังโป๊ อ่าดูหนังโป๊ อะ
แล้วยังไปมีสัมพันธ์กับศรีกาในห้องน้ำ ภายหลังถูกขับไล่นะฮะ อืม
เจ้าอาวาสก็เลยยอมลาออกจากตำแหน่งแล้วก็ปรับไปพำนักที่บ้านญาติเป็นการชั่วคราว
ต่อมาเรื่องนี้นะฮะไปถึงเจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชศรีมาครับ
ชื่อว่าพระโสพลปริยติวิธาน ท่านก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้นะฮะ ข้
เท็จจริงสามประเด็นหลักหลักเลยนะฮะคือหนึ่ง
ไอ้เรื่องที่ไปอยู่ในห้องน้ำกับสีกาสองต่อสอง ไอ้ข้อสอง
เรื่องที่ว่าไปดูซีดีโป๊เรื่องที่สามเรื่องเงินนี่ไม่โปร่งใส
หลังจากนั้นนะฮะเจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชศรีมา
มีบทสรุปออกมาบอกว่าแหม่ดูแล้วท่านเจ้าวาดนะฮะ
ไม่ได้มีความผิดอะไรนี่ แล้วก็มีหนังสือเนี่ยชี้แจงชาวบ้าน
โดยสรุปใจความสำคัญในทั้งสามประเด็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ
เราเนี่ยไปตรวจสอบให้มีการตั้งคณะตรวจสอบแล้ว
ก็ไม่พบว่าที่มีการกล่าวหาเนี่ยเป็นเรื่องจริงเลย
อย่างเช่นเรื่องราวของการเข้าห้องน้ำกับสีกาสองต่อสอง
จริงแล้วเนี่ยทางอดีตเจ้าอาวาสก็ยอมรับว่าเข้าไปจริง
แต่เข้าไปเนี่ยเพื่อให้โยมผู้หญิงสิกาเนี่ย
ทำความสะอาดห้องน้ำเพราะท่อมันตัน อ๋อเหรอ
แล้วก็เลยเรียกศรีกาไปทำความสะอาด ท่อมันตันก็ต้องให้สีกานี่
กับพระนี่ช่วยกันถลุง ท่อมันตัน ปรากฏว่าเขายังใช้ซีดีกันอยู่อีกเหรอ
เออซ่อมมันตันเสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นล่ะฮะ
คือแต่ไอ้ที่ว่าไปเห็นว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยอะ
เพราะอาตมาอาพาธเป็นฝีที่ตูด อ๋อเหรอเหรอเหรอเหรอเหรอเหรอ เป็นฝีที่ตูดเออก็เลยแต่งตัวไม่สุภาพก็ต้องอย่างเงี้ย
ยังอย่างนี้ รวมทั้งปฏิเสธบอกว่าอาตมาไม่ได้ดูซีดีโป๊
แต่จริงแล้วเนี่ยนะมันเป็นวีดีโอพุทธประวัติ
อะไรนะ แต่หน้าปก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิดีโอพุทธประวัติ อาตมาเนี่ยดูเพื่อให้ปลง นี่ไง เอา
พุทธประวัติศึกษามันคนละเรื่องกันเลยนะเธอ
ส่วนไอ้เรื่องว่านำเงินเนี่ยไปดำเนินการทาสีต่างๆไอ้เอา
เรื่องเงินที่ว่ายักยอกเนี่ยเขาไม่ได้เอาไปไหน
เอาไปทำอะไรเอาไปทาสีกำแพงจ่ายค่าแรงเรียบร้อย
วัสดุวัสดุจ่ายหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับก็มีหนังสือแจ้งให้ทราบ
ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
ว่าเหมือนกับทางฝั่งของเจ้าหน้าอำเภอบอกว่า

ปรากฏล่าสุดชาวบ้านกลุ่มหนึ่งฮะ

ไปเจอไม่ใช่จานรองแก้วนะครับ

แหมเป็นวีดีโอพุทธประวัติ

ด้วยนะไม่ใช่น้อย นี่นี่ ไอ้ที่เราเบลอ ท่านก็คงจะติด

หลายคนอาจจะคิดว่าอ๋อนี่มันที่รองแก้วหรือเปล่า

เนี่ยนะฮะ
ในเมื่อไอ้ผลสอบสวนเจ้าคณะอำเภอมันผิดเพี้ยนเหลือเกิน

สุดท้ายก็ต้องศึกไป นะฮะ
แล้วยังมีการเรียกร้องให้เจ้าคณะอำเภอเนี่ย
ทบทวนบทลงโทษใหม่อีกด้วย
อ้าวจริงๆเขาสึกไปแล้วไม่ใช่เหรอ อืม

ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแต่เขาศึกไปแล้วนะ

เขายังจับผิดได้ทำไมท่านเอาเจ้าคณะอำเภอว่าตัดสินไม่ได้

นี่ เห็นไหมล่ะเออไม่รู้ลุงเก็บไปหรือเปล่า ชัดเจน
สักแผ่นสองแผ่นเนี่ยนะ ยังมีเครื่องเปิดอยู่อีกเหรอ?
แต่ผมกำลังงงอะไรด้วยไอ้เครื่องเปิดซีดีผมไม่ติดใจ
พี่ติดใจเรื่อง ผมติดใจท่อตัน ท่อตันในห้องน้ำ
ว่าพระไม่มีผมแล้วมันจะไปตันตอนไหนอะ ท่อตันก็ต้องให้สีกาเนี่ย
เข้าไปช่วย ถลุง ไปถลุงท่อ อย่า ใช้คำว่าลอก ไปลอกท่อลอกท่อ ลอก เหรอ
ใช้คำว่าถลุงท่อ มันก็จะได้แบบใช้ตัวปั๊ม อืม
ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเข้าไปน้ำไม่ได้พุ่งปุ๊บออกมาแบบว่า
เออมันก็คล่องแล้วคราวนี้ เขาจะได้ ไม่มีอะไรตันแล้วมันสะดวก
สะดวกเอออัตมาก็ช่วยกันกับศรีกา แสดงว่าชาวบ้านเก็บสบู่อยู่หรือเปล่า
ไม่แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าทำไมแต่งตัวไม่เรียบร้อย
ท่านบอกแล้วว่าท่านเป็นฝี อืมท่านก็บอกอยู่ว่าท่านเป็นฝีเนี่ย
คุณยังสงสัยเรื่องนี้อยู่ได้นะ ยังมี

แม่ต่างจังหวัดเขาก็ยังใช้กันอยู่
บางคนก็เก็บไว้อืม เก็บเป็นไฟล์ นี่นี่
อืม

ตามจิตศรัทธาของหนูดีกว่าใช่ไหม ไม่กล้าไปขออะ แล้วเหลือบตาไปมองอีกที
ท่านบอกว่าอะไรนะที่แบบเห็นแต่งตัวแบบอย่างนั้นเลย อืม
อย่าบอกนะว่า เอ้ย

ไปดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเรียกว่าเพลิงไหม้รับอรุณกันเลยนะคะ
ไฟไหม้แถวย่านตลาดพลูเรียกว่าหนีกันวุ่นเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็ความเสียหายกว่าสี่สิบสี่หลังคาเรือน
แต่โชคดีมากที่แบบว่าไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บมากมายนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่ามีการรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้
บ้านเรือนประชาชนที่ซอยวุฒากาศสิบแปดถนนวุฒากาศค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูแล้วก็
ประสานกับรถป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพ

โดยที่เกิดเหตุอยู่ลึกในซอยวุฒากาศสิบแปดประมาณสิบเมตร
ต่อเนื่องไปซอยวุฒากาศ ยี่สิบ ก็พบแสงเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านไม้สูงสองชั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการเร่งระดมฉีดน้ำมากกว่าสิบหัวฉีด
เพื่อที่จะเข้าทำการสกัดกั้นล้อมเพลิงทั้งในซอยวุฒากาศสิบแปดแล้วซอยวุฒากาศยี่สิบ
ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีค่ะจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
ไปตรวจสอบก็พบว่ามีบ้านเรือนประชาชนเสียหายเนี่ยนะคะกว่า สี่สิบสี่ หลังคาเรือน
เรื่องต้นอย่างที่บอกไปว่ายังไม่พบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเกิดเสียงเหมือนระเบิดเลยค่ะ
ดังขึ้นภายในบ้านครูหาที่ห้าซึ่งอยู่ระหว่างการปิดซ่อมแซมแล้วก็ไม่มีผู้อยู่อาศัยนะคะ
คาดว่าอาจจะเกิดไฟฟ้ารัดวงจร
ก็ไปพบเป็นบ้านเนี่ยบ้านให้เช่านะคะทั้งหมด
แล้วก็เป็นบ้านไม้ที่มีผนังอยู่ติดกันไฟมันเลยลุกรามอย่างรวดเร็ว
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งต้องบอกว่าจุดนี้เนี่ยค่ะทางเข้าออกค่อนข้างสะดวกหน่อย
ก็เจ้าหน้าที่สามารถระงับเหตุได้
ตอนนี้ก็มีการสั่งการให้ตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจนครบานตลาดพลูแห่งใหม่
ซึ่งเรื่องเร่งด่วนคือต้องดูแลเรื่องที่พักอาศัยให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบอะค่ะ
เข้าไปให้ความช่วยเหลือที่หน้าสถานีตำรวจนครบาลตลาดพลู

พอได้รับความเสียหายเองเขาก็ไม่มีที่อยู่อาศัยเนอะ
อย่างพวกแบบเครื่องอุปโภคบริโภค
ก็มีคนนำไปช่วยกันช่วยกันทำอาหารมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ

อันนี้ก็เป็น ก็จริงแล้วเป็นเป็นที่ผืนเดียวอะที่แล้วก็เป็นห้องเช่านะ
ซึ่งก็มันไหม้เร็ว มันเกิดแล้วก็เข้าใจว่าแป๊บเดียวก็ไหม้แล้ว
ข้างบนเข้าใจว่ามันเป็นผนังอิฐและข้างบนมีช่องที่ไฟกระโดดได้
แล้วเป็นพื้นไม้มันก็เลยกระโดดข้ามห้องเร็ว อ๋อ
แล้วก็แต่ว่าคนก็ออกไปได้ ออกได้หมด ค่ะ
ก็ได้เน้นให้เร่งให้ให้ดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยก่อนชั่วคราวแล้วก็ขยับขยายหาทางกัน
เมื่อกี้ในระหว่างที่กำลังฟังคุณชัดชาติเรากำลังคุยกันเรื่องนี้อยู่
บอกว่าตอนนี้สื่อเนี่ยก็บางทีแบบอ่านก็ลำบากเหมือนกันเนอะ
เพราะว่าตอนนี้ในฝั่งของฝากฝั่งของทาง คุณพิธาใช่ไหม
ในทุกทุกทุกพรรคเลยนะแปด พรรคเนี่ย ทางสื่อทางผมอย่างเงี้ยอืม
อย่างทางเราก็สัมภาษณ์อะพอสัมภาษณ์ก็คุยนู่นนี่นั่น อ่า
พอคุยเขาเชิญมาออกรายการเขาก็มาเอ่อก็คุยนู่นนี่เสร็จ
มันเหมือนกับบางท่านบอกว่า ไปเข้าข้างเขาเป็นติ่งเขา
แต่ว่าในมุมกลับกันอีกฝั่งนึงเขาไม่มาไง
เชิญแล้ว เชิญแล้วผมเชิญหมดน่ะทางฝั่งท่านชัยวุฒิทางฝั่งแบบ
ผมมีคนเดียวที่มีโอกาสได้คุยแต่ว่าคุยผ่านทางโทรศัพท์นะ
ก็คืออ่าพี่แจ๊คธนกร วังบุญคงชนะเออ
ก็คือแต่แต่ว่าท่านอื่นเนี่ยพอไปขอสัมภาษณ์หรือไปขอคุยด้วย
อืมเขาจะไม่พูดเขาจะบอกว่าเออขอไว้ก่อนยังไม่พูด
อีกสักเดือนนึงเดี๋ยวมาว่ากันเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอะไรอย่าง
เงี้ย อืมเออพอพอพอมีแค่ฝั่งเดียวที่เรานำเสนอออกไปก็จะ
กลายเป็นว่า กลายเป็นติ่ง อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเลือกเลือก
วันนี้วันนี้พี่ก็โดนกับพี่หมวยก็โดนอยู่ดีก็แบบด่า
อะไรอย่างเงี้ยอืมก็ต้องไปบอกให้ทางฝั่งหนึ่งเขาพูดด้วยดิ
เราก็นำเสนออยู่แล้วอะ กรี๊ดสิกรี๊ดออกมาสิวะ กรี๊ดสิ เนอะ
ไม่มันก็คือตอนนี้ก็คือสปอร์ตไลท์อยู่ที่ว่าเขาจะจัดตั้งได้หรือเปล่า
ใช่สปอร์ตไลท์อยู่ตรงนั้น คือเราต้องทุกคนก็นำเสนอข่าวตรงนี้อะ
กับสอง เรามาถึงยุคที่แบบว่านักการเมืองเหมือนดารา ต้องยอมรับนี้
ก่อนในความเปลี่ยนแปลงของโลกนี้ของประเทศนี้วันที่แบบว่าวันนี้
แม้กระทั่งแฟชั่นแม้กระทั่งลิปสติกแม้กระทั่งเห็นไหมวันนี้ของอิ๊งอะไรนะ
อาชา มิ้น มิ้นช็อก มิ้วอะไรนะมิ้นช็อก มิ้นช็อกนี่ก็คือนางก็กินนางมาตลอดอยู่แล้ว
เป็นแบบว่าคาเฟ่ติ้งแล็บอยู่ที่ที่พักอะนางก็ กินของนางอยู่แล้ว ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นกระแส นี่นี่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เนี่ยปิยวัฒน์นี่มาอีกแล้วหนุ่มเลียพิธาสะลื่นลิ้นเชียวนะ โอ้จริงเลย อืม
หนุ่มใจเย็น นะ ใจเย็นใจเย็น ไม่หรอกเราก็นำเสนอตามที่มันเป็นอยู่
ตอนนี้ที่เขาเล่ากันอยู่ที่มันเกิดขึ้นเป็นอยู่แล้วก็เหตุการณ์สถานการณ์
ตอนนี้ใช่เพราะว่าตอนนี้เขากำลังมีการเตรียมการเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
มันก็ต้องพูดในแง่มุมนี้แหละก็คือจะไปพูดอีกฝั่งนึงก็ยังไม่ได้อยู่ดี
ก็อย่าลืมว่าคนจัดตั้งรัฐบาลหมดก็คือคนพวกเราทุกคนเนี่ยแหละ
ที่เราไปลงคะแนนกันมาถูกต้องไหมคุณหนุ่มเราเชื่อว่าพวกเราไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันมา
ตอนนี้มันก็จะมีคนแบบมาปานมาอะไรอย่างเงี้แต่ว่าจริงแล้วคน
ที่เข้าใจเนี่ยก็เข้าใจเลยนะ อืม
ว่าเออจริงจริงแล้วอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยมีการเอ่อ
โทรไปคุยกับทางพักที่ที่ไม่ได้อยู่ใน
ร่วมแปดรัฐบาลอ่าแปดพรรคที่ร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ย
ผมก็โทรไปให้ทีมงานให้ผมโทรไปอย่างเงี้ย
เขายังไม่สะดวก เขายังไม่สะดวกว่าถ้าสะดวกเดี๋ยวเขาจะมา

ใช่ก็คือ ต้องปล่อย ให้ทางฝั่ง นี้เข้าไป ก่อน มันเป็นมารยาทถ้าสมมติ จะพูดจริงๆในถ่ายตัวเองก็อะ ท่าทีก่อนเนาะ
จะต้องให้พักอันดับหนึ่งก็ต้องยอมรับก้าวไกล
ไปก่อนเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องติดตามของพระเก้าไกร

ตรงด้านอื่นอย่าลืมนะฮะพักไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทย
เขายังเป็นคอรมออยู่นะเขายังเป็นคอรมอรักษาการตอนนี้อยู่
เป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นทั้งคณะรัฐมนตรี

นำเสนอ แต่ท่านตอบว่าไม่รู้แล้วก็เรื่องของอนาคตท่านยังไม่ตอบ
ข่าวออกมาเรื่องของ บิ๊กป้อมที่ว่าจะ ไม่ไม่อยู่แล้วบิ๊กป้อมลุงป้อม
ลุงป้อมก็ถามว่าเอาไปเอามาจากไหนล่ะเขาก็ยังอยู่อยู่นี่ถูกต้องไหมล่ะ
เขาก็บอกว่าคือเอาจริงนักข่าวอะ

เขาก็จะแยกย้ายกันไปว่าอยู่อยู่ประจำพักไหนพักไหน
คุณสิทธากับคุณของหมอชลนาที่เขามีคอนฟลิกต์กัน
เขาก็ต้องนำเสนอไป ถูกไหมล่ะ
คือก็นี่แหละก็ใจเย็นนะเดี๋ยวก็คืออีกฝั่งนึงก็ออกมาพูดก็นำเสนออยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าตอนนี้อีกฝั่งเนี่ยเขายังไม่ได้มีการพูด

เขายังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเออเขาแบบเขาขอก่อน
ผมคุยหมดแล้วก็บอกขอก่อนได้ไหม
ก็ไม่แต่จริงแล้วพวกเขาก็ยังรักษาการ
รัฐบาลรักษาการอยู่เขาไปสิ้นสุดนู่นสิบเอ็ดสิงหา
ซึ่งทุกคนก็ต้องนำเสนอข่าวอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะ
แต่วันนี้ก็แค่ว่า คนที่ได้จัดตั้งรัฐบาล
มันเป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของเขาหรือการนำเสนอที่จะต้องว่า
รัฐบาลใหม่ในการลอยต่อมันช่วงลอยต่อคุณหนุ่มนึกออกไหมล่ะ
ใครจะมาทำงานต่อจากรัฐบาลชุดนี้
นั่นเองเบรกเนาะ ค่ะเบรกค่ะแม่ อ้าวโอเคนะครับไปดูเรื่องราวของโจรดวงซวยหน่อยนะฮะควงปืนชิงทองจังหวะนรกนะครับเจอตำรวจพอดี
ชมครับเอาผู้สื่อข่าวเนี่ยนะฮะเขารายงานบอกว่าเกิดเหตุ
ควงอาวุธปืนขนาด เก้า มม บุกชิงทรัพย์นะฮะที่ห้างทองเยาวราชบางกอกในตลาดรวยมาร์เก็ตนะครับที่หมู่สองตำบลบ้านคลองสวนที่พระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ
หลังจากคนร้ายใช้ปืนจี้ชิงทองภายในร้านนะครับจังหวะนั้นน่ะคนร้ายกำลังจะหนีปรากฏว่าประตูกระจกมันถูกล็อกอัตโนมัติ
คนร้ายเนี่ยก็ชักปืนกระหน่ำยิงใส่ประตูไปสี่นัดจนแตกกระจายหลังจากนั้นนะพยายามหอบทองเนี่ยหนีขึ้นรถ
เนี่ยฮะในจังหวะนี้นะลองดู อืม เนี่ยฮะไปเอาทองแล้วนะ จี้ทองนะ อ่า เอาทองมา
เดี๋ยวนี้ร้านทองแบบจะต้องทำเป็นนิรภัยหมดเลยเนอะ ใช่ นี่ขนาดนิรภัยแล้วนะ
ใช่ตอนนี้การจี้ทองนี่แบบเขาบอกมีทุกวันนะเธอ แล้วปืนเนี่ยปืนจริงนะ
ก็ ก็บอกแล้วไงประเทศเราหาซื้อปืนง่าย ดูดิ ยิง จริงใช่ไหมเธอ เออนี่นี่เฮ้ยเอาทอง มานี่เอา มา

ไปหลายนัดหวังจะเปิดทางหนีนะครับแต่ว่ากระสุนเนี่ยไม่ถูกใคร
ตำรวจเองก็ชักปืนพกประจำกายแล้วยิงสวนออกไปนะฮะ
กระสุนเนี่ยพุ่งเข้าท้ายทอยคนร้ายได้รับบาดเจ็บ หลังเกิดเหตุนะฮะ
พลตรวจตรีพันลบอาแลมล่าอาแลมล่านะฮะ
ท่านก็เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะฮะ
โดยไปพบรถมอเตอร์ไซค์คว่ำอยู่รวมไปถึงอาวุธปืนของคนร้าย
พร้อมกระสุนปืนแมกกาซีนนอกจากนี้นะครับ
ยังไปเจอตระก้าแหวนทองคำสองใบนะฮะ
มีถาดแหวนที่คนร้ายเนี่ยหอบออกจากร้านไปด้วย เนี่ยครับ
ภายในร้านทองนะฮะประตูเนี่ยแตกนะครับ
ตู้โชว์แหวนตู้โชว์ทองต่างๆนานาก็โดน ยิงแตก เหมือนกัน แตกหมดเลยอืม
ดีนะที่ยังเอาไปไม่ได้ ดูสิตำรวจนั่งกินข้าวอยู่ตรงตรงข้ามตลาดนั่นน่ะ อืม
สกัดได้ก่อนเนอะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังตัวกันมากขึ้นนั่นแหละเนาะ
วินาทีนี้ ไปดูคลิปคลิปหนึ่งดีกว่า ครับ
ขับรถแล้วเจอรถกระบะข้างหน้าเป็นอย่างนี้

ถ้าคุณหนุ่มขับรถอยู่แล้วเจอแบบว่า

มันเป็นไวรัลคลิปที่ถูกวิภาควิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก

แล้วเจอรถกระบะข้างหน้าเป็นอย่างนี้เลยน้อง

แล้วเขามองกระจกข้างกันยังไงนี่คือคำถามอะไรเอ่ย

ใช่บางทีก็บอกว่า เอาขึ้นหน้าฟีด

แล้วทำแล้วทำอย่างนั้นแล้วมัน
ขึ้นได้จริงเหรอหรือว่ามันทำให้คนเห็นเยอะ

เขาคิดกันเอง มันเกิดจากแบบว่า เออ

ตอนนั้นเขาใช้เป็นสีเขียวสีส้มสีอะไร
อ๋อเหรอเขาจะให้ขึ้นมาอยู่ในหน้าฟีด
อย่างผู้ชายถอดเสื้อเนี่ยเห็นถอดเสื้อได้แต่ห้ามเห็นหัวนม

ห้ามเห็นแอลกอฮอล์ห้ามไปพูดชื่อกัน
เมย์ไม่ยอมเล่น เมย์ มันไม่เกี่ยวกับคนตาม อยู่ ที่ว่าถ้าสมมติคลิปเราคอนเทนต์เราอะ หนูไม่ได้เล่นหนูเลย ไม่รู้ไงเข้าใจ เข้าใจ

รายการนางอะ อ่า พี่มดจะมาเล่นตอนตอนแรกพี่โน้ตยังไม่เล่น แม่เล่นไง คนที่โดน

คะแม่คะแม่หยุดค่ะแม่ทำผิดค่ะมันก็พูดบอกไอ้นี่

บางทีกระเทยก็คิดเองเนาะเธอเนาะ จริงๆ

เวลาเราพูดถึงห้ามพูดสมมุติอย่างนี้

แล้วเคยเล่นลงไปอันหนึ่งจ้างเราเล่นนะ
พี่ไม่รู้เรื่องเลยพี่ เขาเมื่อก่อนเขาจ้างเมื่อก่อนเขาจ้างดาราเธอใคร
คิดว่าวันนี้ TikTok ชนะทุกอย่าง TikTok สร้างรายได้เลย หรอ
สมมุติ ใช่หนูขายกระดาษอะไร คนบอกพี่มดเชี่ยวมาก กระดาษ
ชูเปียก เออหนูขายอย่างเงี้ย มัน แต่ว่าบางประเทศก็ไม่ให้ไม่ให้มีเลยใช่ไหม
ตอนนี้ทั่วโลกเขาแบนเยอะ เขามองว่าเป็นการแบบว่า
มันกลายเป็นห้างมันกลายเป็นสถาบันการเงิน

เขาว่ากันอย่างนั้นนะ เขาบอกมันเรื่องของ

ถูกป่ะถูกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปดูกันอย่าง
เหมือนกับว่าละเมิดความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยอย่างอเมริกาไม่โอเค
เพราะมันเป็นของจีนด้วยหรือเปล่าอะไรแต่ก็
ก็ข่าวเมื่อก่อนเราต้องออกเพจนู้นเพจนี้

เร็วมากเนอะเพราะว่าทุกคนก็โพสต์หมด

มันก็อาจจะอันตรายกับรถคันอื่น

ซื้อขายไตผิดกฎหมายอย่าหาทำกัน

ฝ่าวิกฤตเรื่องของการเงินในครอบครัว

จะขายไตเพื่อจะได้เงินมาอย่างนี้ค่ะ
คือเขาบอกว่าช่วงนี้มีคนทักอินบ็อกซ์เข้าไปหา

เขาบอกว่าการขายไตผิดกฎหมาย
ประเทศไทยห้ามมีการซื้อขายอวัยวะ
แล้วก็แพทย์ที่เปลี่ยนไปจากการซื้อขาย

ต้องถูกถอดใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
คือไม่ใช่ไปให้แพทย์ไปทำไม่ได้เหมือนกัน
นอกจากเขามีอย่างนี้เมว่ามีคนที่รอบริจาคอยู่อย่างแมงมุมอย่างนี้
รอบริจาคต้องรอให้มีคนเสียชีวิตก่อน

คือจริงต้องบอกว่าการซื้อขายไตหรือว่าอวัยวะเนี่ย
เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายในทุกประเทศ
ยกเว้นมีประเทศอิราณนะคะที่ไม่

ใช่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นการบริจาคไต
อันนี้สามารถทำได้แต่มันจะมีมันจะมีข้อกำหนดของมันอยู่
ข้อที่หนึ่งก็คือตอนที่ยังมีชีวิตอยู่

ถูกหรือว่าคู่ที่มีการจดทะเบียนสมรส
สามารถให้ไตกันได้อันนี้ได้
ส่วนข้อที่สองคือให้ตอนที่สมองตาย

คนที่สมองตายเท่ากับเป็นผู้เสียชีวิต
อย่างนี้ต้องได้รับความยินยอมจากญาติ
แล้วก็ตัวผู้บริจาคเองอย่างนี้ได้เหมือนกัน
ดังนั้นเนี่ยคือใครจะคิดซื้อขายไต
เขาบอกว่ามันไม่ได้นะคะเราก็ผิดกฎหมายด้วย
หมอแหลปบอกว่าผมขอเป็นกำลังใจให้แฟนเพจ

ฝ่าวิกฤตการเงินในครอบครัวไปได้ด้วยดี

เผื่อจะมีรายได้เสริมเข้ากระเป๋าเป็นกำลังใจให้
คือวันนี้มันเริ่มมีคนมาพูดถึงแล้วไงว่า

แล้วเอาไปขายไตแลกเงินอะไรอย่างเงี้ย
แต่ความจริงเนี่ยอย่างตัวเองอะ
พี่ดอลล่าเนี่ยเขาจะ บริจาคไตให้แฟนเขา ข้างหนึ่งอะ

เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องรอ
รอว่า รอคิว รอรอคิว
ซึ่งคิวมันยาวมาก ยาวมาก
แล้วคือพอรอไปสมมุติเป็นคิวนี้แล้วก็

แต่บางคนอะบางคนอะเอ่อที่เคยได้ยินมานะ
คือเหมือนกับบินไปที่จีน อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทำ
เคยเคยได้ยินใช่ไหมอันนี้ไม่รู้เท็จจริงมาประการใดไม่ทราบนะ
เป็นเรื่องเล่าว่าเป็นเรื่องเล่าว่าเขาบอกมันมี
เหมือนแบบว่าเหมือนการที่ ทำคนขึ้นมาเคยดูป่ะ
อันนี้ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้ รู้รู้แต่ว่ารู้แต่ว่าคือเหมือนกับเขา ก็ไม่รู้
เขาเหมือนกับบินไปต่างประเทศไปที่ ที่ เพื่อจะไป ทำ ที่เขามีการขาย
ซื้อขายกัน แต่จริงๆในนี้เขาเขียนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่เพราะเขาบอกเลยว่าจริงมันผิดกฎหมายทุกประเทศเนี่ย
ยกเว้นอิราณเพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะ ตลาดมืด ใช่นั่นแหละ
ที่ได้ยินมา เนาะ อ้าวโอเคพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ เนาะ
เมื่อวานนี้ตอนเซ็น เอ็ม โอ ยู คนก็ไปจับตามแหวนคุณพิธา ข้างขวานะ
เป็นแหวนของคุณในแอป จนแบบว่าตอนนี้คือเอาง่ายๆว่าที่นายกอะ
ว่าที่นายกคนที่สามสิบเป็นว่าที่นายกที่คนจับตามองเยอะที่สุดด้วยนะ
นะฮะปรากฏคุณทิมพิธาเนี่ยขยับตัวอะไรก็เป็นประเด็นถูกจับตาตลอด
โดยเฉพาะเรื่องจิ้นกับคุณไอแอฟทักษะออนแต่มันคนละวงป่ะนะ
คนละแบบคนละสไตล์ไม่ใช่แหวนคู่อะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นประเด็นจับโป๊ะ
แอปทีมสวมแหวนนิ้วนางข้างขวาเหมือนกันอีก แอปก็บอกเปิดใจสั้นในรายการแชร์ข่าว
ปกติอยู่แล้วค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะ พร้อมจิ้งด้วยประโยชน์สวยๆว่าแค่นี้เถอะ
เกรงใจทีมเขาเขาน่าจะมีเรื่องเครียดพอแล้ว อืม อืม
เคยแบบนี่ถือว่าเป็นสีสันแบบว่าความสุขให้คนยิ้มได้นะเนี่ย

ขอให้ได้จินตนาการหน่อยอะไรอย่างนี้เนอะ

จะไปรู้เรื่องเขาได้ยังไงล่ะ ข่าวตาม พี่มดเอาอีกแล้วเหรอ

อย่างแอปเนี่ยเราก็ไม่เคยคุยเรื่องพวกนี้กัน

เออส่วนคุณก็สนิทกับทางฝ่ายชายคุณ
ไม่วันนี้เขาโพสต์ลงทุกอันเลยเป็นภาพแม่อยู่ตรงกลาง

ไม่แล้ว เกี่ยวอะไรกับเขาแต่เขาจะเกลียดฉันเอานั้นอะเขาหาว่าฉันหิวแสง เอออีกหน่อยฉันเจอหน้า คุณทิม ไม่ใช่เขาจะเกลียดเขาเกลียดแล้ว
อันนี้รู้ อันนี้ทุกคนเขาก็รู้กันหมดแล้ว เสียงดีกันอยู่ทำไมอะก็บอกไปเลยก็ที่จริงเขาก็รู้กันหมดแล้วอะ เพราะตอนแรกอ่าคู่ก่อนหน้านี้คือ อู้เพราะไม่

เงียบกันอยู่มีเพียงการเคลื่อนไหวผ่านสตอรี่เป็นเพลงเศร้าแต่ที่แซ่บกว่านั้น
ก็คือเขาเขียนเลยว่าฝ่ายหญิงมีคนใหม่แล้วเป็นนักแข่งรถ

แวดวงรู้กันดีแล้วก็คู่นี้เลิกกัน สองถึงสาม เดือนแล้ว
เท่ากับเพื่อจะไปรักคนอื่นมากกว่าบุรี
ก็เนี่ยแฮชแท็กคู่รักเสียงดีงานนี้บรรดาลูกเพจอ่านถึงกับร้องอ๋อ
โดยเสียงส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันคือรักแท้แพ้รถแข่ง
แต่จริงอะน้องพี่ว่ามันไม่คือพี่ก็ได้ยินมาสักพักนึงแล้ว
แต่ว่าเรื่องที่ไปมีคนอื่นเนี่ยพี่ไม่เคยรู้
เพราะน้องผู้หญิงเนี่ยก็ขับรถอยู่ในอยู่ในคุณพุชได้เหมือนกัน
แต่ทีนี้พี่ไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้

แข่งรถ ใช่ เขาชอบขับรถอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แล้ว

ชอบขับรถแล้วเขาชอบคือคือน้องอะก็มักจะเหมือนกับเป็นคนที่ชอบแบบกีฬาขับรถ เออก็ ใช่
ก็จะมีแบบไปขับที่สนามนู้นสนามนี้สนามนั้นอะไรอย่างเงี้ยไปอะไรอย่างเงี้ย
คู่ไหนที่เขาคิดว่าไม่ใช่คู่เขาเขารีบออกมาบอกแล้วว่าไม่ใช่
ส่วนคู่ที่ใช่อะก็คือผมเจอทั้งคู่เนี่ย
ใช่เขาบอกว่าน่าจะจบความสัมพันธ์ประมาณปลายปลาย
กุมภาเข้า นี่เขียนสองถึงสามเดือน
แต่ว่าตอนที่ตอนที่ไปอะ

แต่ว่าพี่ก็ยังไม่ไม่รู้พี่ไม่รู้นะ
แต่มีคนแบบเขียนไปให้กำลังใจน้องฝั่งผู้ชายเยอะมากที่แอบเห็นนะ
เพราะว่าแบบมีคนแบบเขียนเข้าไปเป็นกำลังใจให้นะอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้พี่ว่ามันก็ยังตอบไม่ได้หรอกว่า
คือไม่ใช่ว่าเรารู้จักกันแล้วไปออกตัวแทนเลยไม่ใช่นะ
แต่หมายความว่ารอให้เขาออกมาพูดเองดีกว่า
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นจริงอย่างนี้

อ่าถูก อืมนั่นแหละ คนถามใครเล่าไม่รู้ค่ะเดี๋ยวว่ากันอืม
โอเคนะครับไปดูท่านผอของผมหน่อย

จ่อฟ้องคนด่าแรงนะครับโดนไปแล้วสามลาย
นะฮะแฟนงงรายการตัดจบหรือว่าปลิว
นะฮะคนที่เป็นแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ของคุณสรยุทธ์เนี่ย
ก็จะคุ้นเคยดีนะครับกับรายการกรรมกรข่าว
คุยนอกจอซึ่งก็เป็นรายการที่จัดรายการข่าวระหว่าง
ทางคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดากับน้องไบร์ทพิยทันนะครับ
อยากจะพูดอะไรอยากจะคุยอะไร ก็ทำกันนะฮะ
แล้วก็คือจะเป็นไวรัลในโลกออนไลน์คุณผู้ชมครับ
ล่าสุดนะฮะรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ
ก็ยังมีประเด็นนะฮะเรียกว่าเป็นประเด็นพีคครับ
โดยที่พี่ยุทธ์เองเนี่ยได้เผยบางช่วงนะครับ
ถึงประเด็นคอมเมนต์ด่าว่าสามารถด่าได้แบบมีเหตุผล
แต่ถ้าด่าแบบไม่มีเหตุผลก็เตรียมฟ้องนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยโดนไปแล้วประมาณสามคน
จะฟ้องก็เดี๋ยวจะไปที่ศาลเลยด้วย
ไม่ผ่านตำรวจนะไม่ไม่มีการไปแจ้งตำรวจ
ฟ้องศาลเลยนะฮะฟ้องตรงเลยนะฮะ

ที่สำคัญคือพี่ยุทธบอกว่าสตุ้งสตังค์อะพี่ยุทธเองก็มีแล้ว
สามารถวางเงินไว้ก่อนตามอัตราค่าเสียหายที่เรียกร้อง
เนี่ยนะครับคือพร้อมกันนั้นเนี่ยยังรู้สึกเสียดาย
ถ้าก่อนหน้านี้นะฮะจัดการฟ้องคงได้อีกหลายคดี
แต่คดีหมินประมาทมีอายุความสั้นแค่สามเดือน
จึงทำอะไรไม่ทันโดยการจัดรายการช่วงท้าย
มีการนำเสนอประเด็นของคุณพิธาติดดินถ่อมตน
จนมีผู้สมัครสสเชียงใหม่ถ่ายรูปเลียนแบบ

ส่วนคนที่ดูก็ได้แต่โพสต์บ่นเสียดาย
บอกปลิวแล้วบางคนก็สงสัยทีมงานเตะปลั๊กหรือเปล่า อืม
เนี่ยนะ เนี่ย อาจารย์ใหญ่ ผมเอง อ๋อ เอออยู่ดีก็ก็ดูตัดไปเนาะดูแบบมันแบบ
มันไม่มีแบบเรตติ้งลงอย่างเงี้ยมัน ปุ๊บไปเลยหายไปเลย
แต่คนเมื่อกี้ที่ด่าผมอยู่ว่าผมไปเลียเท้าเลียตีนเลียอะไรเนี่ย
ก็ฝากไปคุยกับอาจารย์ใหญ่ผมแล้วกัน ท่านผอ.
โถกว่าจะได้ทำเรื่องพร้อมกัน
แต่จริงเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจจะหลุดไปว่าหรืออะไรหรอก
ขอโทษด้วยจริงนะครับที่ที่ไปพูดเหมือนกับเป็นไปเอ่ยคำนั้นออกไป
จริงไม่ได้ตั้งใจพูดคำตั้งใจจะพูดคำว่าคอ
แล้วมันหลุดออกไป จริงๆจะพูดคำว่าคอ นี่
แต่มันไปหลุดคำว่าควายออกไปขอโทษขออภัยนะ

โอเค งั้นก็คอยแป๊บนึง
โอเคไปพักสักครู่นึงคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ
แซ่บมากค่ะใบเฟิร์นความสวยเป็นเหตุ
สาวยกให้เป็นเบ้าหน้าศัลยกรรม

ขยับตัวทำอะไร ก็กลายเป็นกระแสให้พูดถึงตลอดนะคะสำหรับใบไหนดูสิ
จากนี้เนี่ยเจ้าตัวก็เพิ่งได้รับสเตตัสใหม่
แฮชแท็กเป็นใบเฟิร์นไอดอลค่ะ
หลังจากต้องบอกว่ามีสาวหลายต่อหลายคนเนี่ย
นำเอาใบหน้าของใบเฟิร์นเนี่ยนะคะ

อยากได้เบ้าหน้าแบบนี้อะไรเอาหน้าน้องขึ้นมาจุด

คือสาวเวลาไปหาหมอศัลยกรรมเนี่ย

อยากได้เป็นแบบนี้นะอะไรอย่างนี้
ก็ไปถามน้องน้องก็เลยบอกว่าดีใจค่ะ
ถ้าเป็นแบบนั้นจริงตามสบายเลยนะคะ

ส่วนคนที่คาดหวังอยากจะมีจมูกหรือว่าริมฝีปากเหมือนตัวเขาเนี่ย
คงต้องฝึกนิดนึงถ้าเป็นเรื่องศัลยกรรมก็อยากจะให้เช็คข้อมูลดีดี
ซึ่งเฟิร์นสนับสนุนให้ทำนะคะเพียงแต่ต้องเช็คข้อมูลกันให้ดีก่อน
น้องบอกแบบนี้ อืม ต้องต้องต้องฝึกยังไงอะพี่หนุ่มคืออะไรอะ ปากอะ
คงต้องฝึกนิดนึงคือยังไงอะ อ๋อ อ่า อืม แต่ปากอะ คือผู้หญิงหลายคนก็อยากจะเป็นเหมือนคุณอ้ำ ปากเหมือนคุณอ้ำจือจือปาก อ่า
จือแต่ว่าอันนี้คืออาจจะแบบเป็นลักษณะเหมือนแบบ

ใสๆ เออ ไม่ไม่ ฉันเคยเห็นตอนนั้นแต่ฉันชอบไปอยู่คลินิกหมอสมศักดิ์เล่นๆใช่ไหม อ่าอ่าอ่าอ่าหมอสมศักดิ์ที่ว่าดูดูดู ไม่ใช่ดูเลิกดูยามปรากฏว่า

ตอนนั้น เขาทำเนียนมากแล้วไม่รู้เลยนะ สมัยก่อนผู้ชายเตะจมูกเบี้ยวไง ดูไม่ออกเลยหนูไม่รู้เลยนะเนี่ย จริงปะเนี่ย ความ ขับรถชน บ้า ผู้ชายที่ไหนมาเตะนั่นล่ะ ตกใจ ผู้ชายเตะจริง ๆหนูก็รู้แค่ผู้ชายล็อกนึกว่าอะไรโถดูสิ ตกใจหมดเลย เออ เอาตก
ลงที่แม่ต้องไปนอนให้เขาดูดวงก่อนเจ้าแม่กวนอิ่ม
ฉันเคยเจอเลยแบบมีน้องคนหนึ่งอะเป็นลูกคุณหนูมาหาแบบว่าเนี่ยอยากได้ปากเหมือนอ้ำแบบอะไรอย่างเงี้ยหมอ

อะแล้วไงต่อ หมอก็บอกเนี่ยเหรอคุณจะเอาขนาดนั้นเหรอไปไปรถชนกันไปให้หน้ามันยับยับไปเลยเผื่อ แต่ของ

ด่าเธอเขาบอกว่าอย่างฉันไปขอทำหมอหมอทำให้หนูเพิ่มจมูกหนูมันมันมัน
มัน วางสิ แล้วเขาวางโง่ให้คุณมาโง่เฮงให้คุณ

ต้องให้เลือดหยดสุดท้ายก่อนพระอาทิตย์ขึ้นไงเด้อ

ไม่พี่ทำตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ต้องให้เลือดหยดสุดท้ายขึ้นพร้อมพระอาทิตย์ขึ้น
หนิงปณิตาก็ยืนจับมือฉันอะจนเย็บไปเลยจ้ะ

โอ้ยี่สิบปีแล้วนะทำ
หมายถึงตีตีก็รอให้พระอาทิตย์ขึ้น
เออให้ขอเจ้าแม่กวนอิมก่อนลูกจริง

นอกจากที่แม่ยุคแรกเดี๋ยวนี้คือทุกถนนนะ
มีศัลยกรรมหมดเลยที่คลินิก
ไปแล้วเนาะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่

สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา